ใช่แล้วเอาล่ะทีนี้เขาบอกว่าคนที่ไม่ถูกหวยทำยังไง
ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรเราทำมาหากินกันต่อไปนะฮะ
เราต้องขยันกันต่อไปเหมือนประหลัดอำเภอหญิงท่านนี้ที่สมุทรสาคร
ท่านเป็นทั้งประหลัดอำเภอท่านเป็นทั้งคนขายลอตเตอรี่
แล้วก็ลูกชิ้นทอดก็ขายได้ไม่อายใครนะฮะ
แล้วก็เอามาเสริมเป็นรายได้จุนเจือครอบครัวนะครับ

คนนอกพื้นที่อาจจะแปลกใจไม่เห็นข้าราชการหญิง
เขาแต่งกายเต็มยศ เต็มยศจริง
มาทอดลูกชิ้นกรอบอร่อยแบบนี้นะครับ
แต่คนในพื้นที่เขาชื่นชมและเขาเห็นเป็นประจำ
เพราะว่าผู้หญิงท่านนี้ก็คือ
คุณพี่สิริการโพคินธนินรัฐ
เป็นประหลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการฝ่ายทะเบียน
แล้วก็บัตรอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ใช้เวลาก่อนเข้าทำงานมาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด

คุณเป็นที่เป็นงานที่ต้องภูมิใจ

ตกปลาบริสุทธิ์ใจนะฮะ สุจริตด้วย ใช่สุจริต
อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาครกับสามี
มีลูกค้าเข้าคิวอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลยนะครับ

ยังขยายในการขายลอตเตอรี่
ควบคู่กันไปด้วย เอาทุกอย่างเลยเอาทุกทาง
เปิดทั้งแผงเปิดทั้งกระทะนะฮะ
โดยคุณพี่สิริการเล่าถึงจุดเปลี่ยนชีวิตที่ต้องสวม
วกแม่ค้าอีกใบบอกว่าเกิดจากปัญหา
เรื่องของทุนธุรกิจลงกุ้งลงปลานะครับ
หลังจากโรงงานต่างหยุดประกอบการ
ทำให้ได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ
แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ทั้งค่าผ่อนบ้านค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายต่างหยุดไหมคุณ?

มีแต่เพิ่มมีแต่ไหลนะเงินไหลออกตลอดเวลานะครับ
ก็เลยต้องหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
ตัดสินใจเข้าไปขอตั้งร้านขายของภายในบริเวณ
ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาครกับผู้บังคับบัญชา
ซึ่งได้รับความเมตตาให้เปิดร้านขายของได้
หลัดอำเภอหญิงบอกว่าการเป็นแม่ค้าไม่ใช่เรื่องน่าอาย
เพราะเป็นอาชีพสุจริตหาเลี้ยงชีพได้โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ตอนนี้ทำมาได้สี่เดือนแล้วค่ะแล้วก็ยังทำต่อไปนะคะ
เพราะว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
คุณ อาชีพค้าขายเนี่ยรวยนะคุณเดี๋ยวฉันพูดเลย ใช่
เงินสดเข้ามือทุกวัน ยิ่งขยันด้วยนะ
แล้วขายลูกชิ้นแบบนี้ผมเคยขาย

อร่อยเสียดายไม่ทันอะ กำไรดี
บอกแล้วเงินสดเข้ามือทุกวันเพราะฉะนั้นขยันไว้ไม่เป็นไรแน่นอน